ท่านผู้ชมครับมาดูความเคลื่อนไหวนะครับ
จากกรณีจากคดีที่ลุงวิศวะนะฮะ
นายสุเทพโภชนะสมบูรณ์วิศวกรวัยห้าสิบปีก่อเหตุ
ใช้ปืนยิงกลุ่มวัยรุ่นที่มีเรื่องมีราวกัน
ตอนที่ขับรถตอนที่จอดรถในพื้นที่จังหวัดชนบุรีนะฮะ
คดีนี้เกิดขึ้น สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ช่วงค่ำ
ธรรม นะฮะเมื่อวานนี้มีคำพิพากษาศาลชั้นต้นออกมาแล้วนะครับ
โดยเป็นคดีที่นายสุเทพ
หรือลุงวิศวะใช้ปืนยิงนายนวพลผึ่งผาย
หรือปอนวัยสิบเจ็ดปีเป็นนักเรียนชั้นมสี่

แล้วก็สารชั้นต้นสารจังหวัดชนบุรี
มีคำพิพากษาจำคุก
นายสุเทพนะครับเป็นเวลาสิบปีฐานฆ่าคนตายโดยเจตนา
พร้อมกับให้ชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทนแก่ญาติผู้ตาย
เป็นเงินสามแสนสี่หมื่นบาทนะฮะ
นายสุเทพก็ยื่นขอประกันตัวสู้คดีในชั้นอุทธรณ์ต่อไป
สารก็ให้ประกันตัวนะครับมีเงื่อนไขห้ามออกนอกประเทศ
คือนายสุเทพหรือว่าลุงวิศวะที่เรียกกันเนี่ย

และตั้งแต่วันที่เกิดเหตุแรกก็แทบจะไม่ให้สัมภาษณ์

ก็ยังคงยืนยันว่าที่ทำไปทั้งหมดทำเพื่อป้องกันตัวเอง
แล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายก่อนถูกต่อยก่อน
ก็มีคลิปต่างตั้งแต่จุดจอดรถ

ไปถึงจุดจอดรถจุดสุดท้ายที่แยกอ่างศิลา
แล้วก็ยิงกันจนเสียชีวิตนะครับ
ขณะที่ทางฝั่งครอบครัวของน้องปอนนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับทางคุณพ่อของน้องปอนนะครับ
ชื่อว่านายสหภาพวงธรรมเจริญนะครับ
นายสาภาพบอกว่าก็ขอขอบคุณในความยุติธรรมของศาล
ซึ่งตัวเองและครอบครัวรู้สึกพอใจในคำตัดสินที่ออกมา
ก็ขอปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทนายความนะฮะ
แล้วก็จะให้ทางแม่ของน้องปอน เป็นผู้ตัดสินใจในการดำเนินการต่อไป
ก็ พอใจครับแล้วก็ ขอบคุณศาลที่ที่ยังมีความยุติธรรมอยู่ ครับผม
ก็คือ ทุกอย่างก็คือทางแพ่งหรืออาญานี่ก็ให้ทางทนายจัดการส่วนมาก
คือคุณพ่อของน้องปอนกับคุณแม่นี่เขาแยกกันอยู่

สักพักใหญ่แล้วหลายปีแล้วนะครับก็ต่างก็มีครอบครัวใหม่กัน
แต่ว่าคุณแม่เขาไม่มีลูกเพิ่มก็มีน้องปอนคนเดียว
แต่คุณพ่อเขาก็มีลูกกับทางครอบครัวใหม่ด้วย
แต่ก็มาดูแลเรื่องคดีความ มาขึ้นโรงขึ้นศาลอยู่ตลอด

แล้วก็บอกว่าตอนนี้ครอบครัวถ้าถามว่าทำใจได้ไหม
เรื่องที่ลูกชายถูกยิงเสียชีวิตก็ทำใจได้แล้ว
แต่ก็ขอฝากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับคนที่อยู่ในสังคม
ที่จะต้องอยู่ร่วมกันว่ามันก็เป็นธรรมดาต้องมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง
แต่อยากให้ทุกฝ่ายใจเย็นแล้วก็ใช้สติกันให้มากกว่านี้
ถ้าใช้สติกันปัญหาทุกอย่างมันก็คงไม่เกิด

ขณะที่ทนายความของ ฝั่งญาติของน้องปอนนะครับนายวัญชัยแสงสุวรรณ
บอกว่าหลังจากสารตัดสินก็ถือว่าเป็นไปตามความคาดหมาย
คำตัดสินทั้งหมดทางครอบครัวของผู้เสียหายพึงพอใจ
ส่วนตัวมองว่าหลักฐานมันก็มาจากคลิปในรถของฝ่ายจำเลย
ก็คือนายสุเทพที่เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญทำให้ศาลสามารถพิเคราะห์ได้ว่า
ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุจนเกิดเหตุนั้น เกิดอะไรขึ้นและใครเป็นคนทำผิด
ส่วนขั้นตอนหลังจากนี้จะมีการหารือกับครอบครัวของน้องปอนอีกครั้งหนึ่งว่า
จะเรียกร้องในส่วนของค่าเสียหายเพิ่มเติมหรือไม่
คือในส่วนของคดีอาญาคือคดีฆ่าคนตายที่ยิงน้องปอนตายเนี่ยอันนี้พอใจ

เรื่องจำคุกสิบปีไม่รอลงอาญาแต่การชดใช้ค่าเสียหาย สามแสนสี่หมื่น บาทเนี่ย
ทางครอบครัวของน้องปอนเขาเรียกไปสองล้านกว่า นะฮะ อืม
อันนี้พูดตามหลักการโดยพยานหลักฐานจุดอ่อนทางนู้นก็คือ คือตัวตัวคลิปคลิป
ซึ่งเป็นเป็น กล้องกล้องในรถของคุณสุเทพเองนะครับ พอดีกล้องของคุณสุเทพในรถเนี่ย
พนักงานสอบสวนได้ไปแล้วก็นำมาเป็นพยานหลักฐานในศาล ก็จะก็ก็จะรู้เห็นหมดนะ
รู้เห็นหมดว่าในขณะที่มีเรื่องมีปัญหากันระหว่างจุดแรก จนถึงจุดสุดท้ายเนี่ย
มีมีอะไรกันนะแล้วก็รู้เห็นเกี่ยวกับ

คำพูดและอากับกริยาภายในรถด้วยนะฮะ
ก็ก็หลังจากฟังคำตัดสินของของศาลแล้วเนี่ยนะ
ก็ก็เป็นไปตามความคาดหมายตามที่ที่พ่อแม่เด็กเขาต้องการนะฮะ

สำหรับอัตราโทษที่ที่ศาลได้กรุณาลง สิบปีนะฮะ
ลงลงโทษของคุณสุเทพฝ่ายพ่อแม่เด็กเขาก็เขาก็พอใจพอใจนะ ส่วนเรื่องเรื่องค่า
เสียหายที่ทางทางศาลท่านท่าน พิพากษาให้ประมาณ สามแสนสี่
ไอ้ตรงนี้เนี่ยก็กำลังกำลังปรึกษากันอยู่นะฮะ
แต่ว่าแต่ว่าถ้าสมมุติว่าพ่อแม่เด็กเขาพอใจตรงนี้
ก็ทางฝ่ายนี้นะฮะ
ของพ่อแม่เด็กก็น่าจะยุติแค่นี้นะครับ
ส่วนขั้นตอนต่อไปก็เป็นหน้าที่ของจำเลยซึ่งซึ่งซึ่งจะต้องอุทธรณ์ต่อไปนะครับ
ทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อไปยังคุณสุเทพนะฮะ

แต่ว่าก็บอกว่าไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์
แต่ตามรายงานข่าวที่ทราบก็คือตอนนี้ก็คงจะต้องยื่นขออุทธรณคดี
ก็คงต่อสู้ในเรื่องของการป้องกันตัวเองแล้วก็ถูกต่อยก่อน
แต่ผมคุยกับทางทนายความกับพ่อของน้องปอนเนี่ยเขาบอกว่า
ไอ้ต่อยก่อนเนี่ยเพื่อนของน้องปอนเนี่ยมีเข้าไปต่อยนายสุเทพก่อนจริง
แต่ว่าเป็นการต่อยจากทางฝั่งข้างหลังที่ไม่ใช่ฝั่งที่น้องปอนเข้ามาหานายสุเทพ
คือเขามาทางประตูข้างหลังแล้วก็เหมือนกับเข้ามาต่อยนายสุเทพไปทีนึงมั้ง
แล้วก็มีอีกคนนึงเขาจะเข้ามาทางด้านหน้ารถ ซึ่งน้องปอนเนี่ยก็เข้ามากับเพื่อน
จังหวะดึงเพื่อนออกนายสุเทพก็ยิงพอดี
ตรงนี้ทางทางนายสุเทพก็คงจะพยายามสู้ว่ามีการทำร้ายร่างกายเขาก่อน
ส่วนเลือดที่มีเลือดอาบอะไรพวกนี้เป็นเหตุการณ์ที่ถูกทำร้ายอีกทีหนึ่งหลังจากที่ยิงแล้ว
แล้วตำรวจมาแล้วแล้ว ก็เอาปืนจากนายสุเทพมาแล้วก็มีการทำร้ายกันอีกรอบหนึ่ง ค่ะ
แต่สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีพยานหลักฐานก็คือคลิป
แล้วคลิปนี้ก็คือคลิปที่ถ่ายในรถของลุงวิศวะเองเนี่ยแหละค่ะนะคะ
สารชั้นต้นท่านมองว่าเป็นเหมือนกับการสมัครใจทะเลาะวิวาดกันนะคะ
จะมาอ้างป้องกันตัวไม่ได้อันนี้เป็นเหตุผลของศาลชั้นต้นเขานะคะก็เดี๋ยวรอทางศาล